ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปนของกัมพูชา

เคยเป็นที่แปรพระราชฐานที่สำคัญของกษัตริย์ศรีฮนุ

แต่ว่าคิรีรมต้องถูกทิ้งร้างไปนานถึง สี่สิบ ปี
จากปัญหาสงครามแล้วก็การยึดครองของเขมรแดง
ล่าสุดอุทยานแห่งชาติครีรมของกัมพูชา
ค่อยถูกพลิกฟื้นให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
โดยการเข้าไปสร้างรีสอร์ทแล้วก็พัฒนาพื้นที่
หวังจะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกัมพูชา
ที่จะทำให้ผู้มาเยือนได้พักผ่อนสดอากาศ
แล้วก็หลบหนีจากความวุ่นวายภายในเมืองครับ
เพียงสองชั่วโมงหากเดินทางโดยรถยนต์จากกรุงพนมเปญของกัมพูชา

จะพบกับอุทยานแห่งชาติคีรีรม
ที่กำลังมีการบูรณะบ้านพักตากอากาศ
และสร้างรีสอร์ทภายในอุทยานแห่งชาติ
ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
หลังถูกทิ้งร้างนานถึง สี่สิบ ปี
เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนท่ามกลางขุนเขา
ผืนป่าและอากาศที่สดชื่น
ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติ
คีรีรมหมายถึงภูเขาแห่งความสุข
เคยเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานช่วงสุดสัปดาห์ของกษัตริย์ศรีหนุ

มีตำนานเล่าว่ากษัตริย์ศรีฮนุทรงพบคีรีรมครั้งแรก
ระหว่างส่งช้างเข้ามาในบริเวณดังกล่าว
และด้วยทรงประทับใจกับธรรมชาติที่สวยงาม
คีรีรมจึงกลายเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศ
กษัตริย์ศรีฮนุยังทรงดำเนินแผนพัฒนาพื้นที่
โดยตัดถนนเข้าไปและสร้างอาคารพักตากอากาศ
สถาปัตยกรรมคแมร่วมสมัยตามพระราชนิยม
คีรีรมยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์

ซึ่งศรีสุวัสดิ์เสียงได้นักแสดงของกัมพูชา
ที่เคยเข้าไปถ่ายภาพยนตร์ในอุทยานดังกล่าว
บอกว่ายังจดจำความงดงามของคีรีรม
ทั้งบรรดาบ้านพักหลังงามและป่าสน ปัจจุบันอาคารที่พักประมาณ หนึ่งร้อย แห่ง ยังคงอยู่และถูกทิ้งร้าง
มาจากช่วงสงครามและการปกครองของเขมรแดงในช่วงทศวรรษที่
การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดงส่งผลให้บรรดาเจ้าของเดิม
ของที่พักตากอากาศในคีรีรมเสียชีวิต หรือกลายเป็นคนพลัดถิ่น
เอกสารกรรมสิทธิ์จึงถูกทำลายหรือสูญหายไปด้วย
ทำให้นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากลังเลที่จะฟื้นฟูบ้านพักเหล่านี้ใหม่
เนื่องจากกลัวต้องพบปัญหาการอ้างกรรมสิทธิ์คืนในภายหลัง
อย่างไรก็ตามไม่นานมานี้เพิ่งมีการเปิดรีสอร์ทคีรีรมเมาเทนลอช
บนยอดเขาอุทยานโดยนักธุรกิจชาวฝรั่งเศส
หลังจากการเจรจาและบูรณะอาคารที่พักนานถึง สาม ปี
ได้เปิดรีสอร์ทวีคีรีรมพายรีสอร์ท
ซึ่งมีการบริการที่พักตั้งแต่แบบกระท่อมเล็กไปจนถึงวิลล่าหรู
และมีกิจกรรมหลากหลายรองรับลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่
เช่นงานสังสรรค์เต้นรำและการเดินป่าที่มีมะคุเทศนำ
โดยขณะนี้ลูกค้าหลักของวีคีรีรม
คือบรรดาทัวร์กลุ่มใหญ่ของพนักงานบริษัทต่างๆและชาวต่างชาติ
เอทูเอยังประกาศแผนพัฒนาซึ่งใช้เงินลงทุนอีกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
เพื่อสร้างมหาวิทยาลัยและบ้านพักคนวัยเกษียณอายุบนพื้นที่กว่า หกหมื่น ไร่
ซึ่งกำลังรอการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากรัฐบาลกัมพูชา
ซึ่งแผนพัฒนาและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ล้วนแสดงให้เห็นว่าอุทยานแห่งชาติคีรีรมกำลังตื่นจากการหลับไหลกลับขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน